ฝาแฝดพี่น้องสองคนแล้วนะครับโดยเจ้าตัวสารภาพว่าทั้งสองคนนั้น
มักจะลักลอบเข้ามาขโมยผลผลิตทางการเกษตรอยู่บ่อยครั้งจึงล้อมรั้วแล้วก็ปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้
ก่อนที่จะไปช็อตทั้งคู่เสียชีวิตแล้วก็เอาศพไปทิ้งอำพลางคดี

ตามที่ที่เราคาดวิเคราะห์นะดึงคัทเอาท์ลงแล้วเขาก็ไปถ้าไม่ดึงคัทเอาท์มันก็ช็อตเขาอีกถูกไหมเขา
ก็ต้องหลังจากนั้นก็อำพรางศพ คนตายเนี่ย มีรูปร่างใหญ่ ด้านข้างเอาไป

ตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงแถลงข่าวการจับกุมนายหมัดสุยุบ
ชัยสุโขอายุ ห้าสิบห้า ปี
ข้าราชการครูสอนวิชาภาษาอังกฤษโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดพัทลุง
และเป็นเจ้าของไร่นาสวนผสมเนื้อที่กว่าสิบไร่
ผู้ต้องหาในคดีฆาตกรรมอำพรางศพนายมานพคงจันทร์
และนายมานนท์คงจันทร์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
สองฝาแฝดพร้อมของกลางสายไฟกระบะผสมปูน
ที่ใช้ในการเคลื่อนย้ายศพในร่องสวน
และรถกระบะที่ใช้ขับไปอำพรางศพ
โดยตำรวจได้นำกำลังเฝ้าระวังบ้านของผู้ต้องหา

ก่อนรวบรวมหลักฐานขออนุมัติหมายจับ
ต่อศาลจังหวัดพัทลุงข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และซ่อนเร้นอำพางศพเพื่อปกปิดการตาย

ขณะที่ผู้ต้องหายังคงให้การภาคเศษ
บอกแค่ว่าก่อเหตุจริงแต่กระทำการเพียงคนเดียว

สำหรับผู้ต้องหานั้นเพิ่งย้ายไปสอนในโรงเรียน
ในพื้นที่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
เป็นคนทุ่มเทในการจัดการเรียนการสอน
และมุ่งมั่นหารายได้มาเสริมให้กับครอบครัว
โดยการจัดทำไร่นาสวนผสมในพื้นที่ดังกล่าว
แต่กลับถูกคนร้ายเข้าไปขโมยมะนาว
และพืชผลบ่อยครั้งครั้งหนึ่งหลายสิบกิโลกรัม
โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยเข้าแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวนสภ.ปากพยูนมาแล้ว
ตัดสินใจล้อมรั้วปล่อยกระแสไฟฟ้าป้องกันขโมย
กลับไปเมื่อค่ำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ฝาแฝดสองพี่น้องได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน
เพื่อเข้าไปขโมยมะนาวที่สวนของนายมัตสุยุผู้ต้องหา

แต่ภายในสวนนั้นมีการปล่อยกระแสไฟฟ้าไว้โดยรอบ

ด้วยความตกใจผู้ต้องหาจึงรีบไปสับคัทเอาท์
แล้วนำศพใส่กระบะผสมปูนขนาดใหญ่
แล้วลากทีละศพไปใส่ท้ายรถกระบะที่จอดอยู่หน้าสวน

พร้อมนำรถจักรยานยนต์ของผู้ตายใส่ท้ายรถกระบะไปด้วย
จากนั้นขับรถไปลาว สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ได้นำศพนายมานนท์แฝดน้องยัดไว้ในคลองไส้ไก่

ไปทิ้งที่ฝ่ายน้ำล้นพร้อมกับรถจักรยานยนต์
หลังจากนั้นในรุ่งเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
มีชาวบ้านมาพบศพนายมานพที่ฝ่ายน้ำร้น
ในสภาพศพนอนหงายอยู่กลางน้ำ
ส่วนรถจักรยานยนต์อยู่ในริมตลิ่ง

พบศพนายมานนท์ผู้เป็นแฝดน้องอยู่ในท่อไส้ไก่
โดยตำรวจยังเชื่อว่ามีผู้ร่วมขบวนการอีก หก คน

ส่วนผู้ต้องหานั้นเจ้าหน้าที่ไม่ได้ให้ประกันตัว
และจะนำฝากขังต่อศาลพัทลุงในวันพรุ่งนี้ต่อไป